ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะบ่ายแบบนี้

แต่ตอนนี้เธอบอกว่าพร้อมจะคัมแบ็คแล้วนะคะ

หลังจากที่เธอนะคะขอเบรกงานในวงการบันเทิงไปนานเกือบปีค่ะ

ยิปโซอริกันตาก็มีข่าวดีมาให้เหล่าแฟนคลับที่คิดถึง
ฝีมือทางการแสดงของเธอได้เฮกันอีกครั้งนะคะ
โดยนักแสดงสาวบอกเลยว่าตอนนี้ร่างกายแหมพร้อมเต็มที่แล้วนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอยังฝืนทำงานหนักกว่านี้เนี่ย
แน่นอนว่าสุขภาพเธอไม่ดีในระยะยาวแน่ค่ะ
ส่วนอาการหลังทำเลสิกช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาตอนนี้
หายดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
โชคดีที่ว่าร่างกายยังเป็นวัยรุ่นอยู่ไง

แล้วก็หวังนะคะว่าจะไม่มีผลข้างเคียงอะไร

ก่อนหน้านี้ก็มีพยายามเตรียมความพร้อมตัวเอง

ก็พยายามแบบทำตัวเองให้พร้อมทำงาน
ทั้งในเรื่องร่างกายแล้วก็เรื่องอื่นด้วย

คือเราไปโกยแรงมาในการทำงานมากกว่า
พอเราไปเหมือนกับไปชาร์จมาประมาณนึงแล้ว

ดีกว่าการที่ว่าเราไม่ไหวแล้วจริงตอนนั้น

เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไม่ติดอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีมันต้องรู้ว่าตอนไหนที่จะต้องแบบผ่อนบ้างค่ะ

เพราะว่าเป็นอะไรที่ผัดผ่อนมาตั้งนานแล้ว
ดีมากดีมากค่ะก็หายเร็วมาก
แล้วก็ที่เขาบอกว่าชีวิตเปลี่ยนมันเปลี่ยนจริงนะ
ใช่จากที่เป็นคนที่ต้องแบบรีบใส่เลนส์มาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
แบบกลับบ้านไปเราสามารถแบบว่าล้างหน้าเลยแล้วนอนได้เลย
ไม่จำเป็นจะต้องแบบมานั่งแบบเอาอะไรเข้าลูกตาบ่อย
คนเราทำงานทำอะไรต้องรู้ตัวเองนะ
ลิมิตว่าเราไหวแค่ไหนอย่าไปฝืน
อย่างที่ยิปโซตัดสินใจถูกแล้วนะ
ใช่ก็ถ้า เกิดว่า ทำงานหนักจนแบบ พัก ไว้ก่อน

เงินที่เก็บไปเนี่ยเอาไปรักษาตัวเองยามแก่ยามเท่า

แล้วอีกอย่างในยิปโซเขาเป็นคนกินคลีนด้วยคุณ
กินมังสวิรัติทุกมื้อเลยทีเดียว

เอาล่ะหลังจากบ่ายนี้ก็ควรที่จะกินกันนะเราสองคน